ครับกับผมวิสารเตชะธีรวัฒน์พรรคเพื่อไทยจากจังหวัด
เชียงราย ผมต้องขออนุญาตขอบคุณเป็นเบื้องต้น
สำหรับท่านตรีที่ได้กรุณานั่งอยู่ที่นี่นะครับ
ประพัฒน์นะครับ ผมที่ต้องแจ้งท่านนี้เพราะผมอยากจะให้ท่านเนี่ยได้กรุณาเอาคำอภิปรายผมนะครับ
กรุณาเอาไปให้ท่านนายกได้รับฟังด้วยครับ
เพราะว่าที่ผมจะพูดต่อไปนี้ครับเกี่ยวพันกับท่านโดยตรงครับ
ท่านประธานครับผมจะปฏิบัติหน้าที่ เกี่ยวกับการอภิปรายเปิดยติทั่วไป
เพื่อสักถามข้อเท็จจริงและข้อเสนอแนะก็คือหนึ่งห้าสองอย่างที่ว่านะครับ
ราชการแผ่นดินของรัฐบาลที่สอบไปในทางทุจริต
และผลวิจัยจากภายนอกพบว่ารัฐบาลนี้มีการทุจริตสูงมาก
ส่งผลทำให้อันดับการทุจริตของโลกในไทย
สูงขึ้นซ้ำเติมปัญหาเศรษฐกิจของเรา
ท่านประธานครับ รัฐบาลล้มเหลวจากการแถลงนโยบาย

มันยังมีการอุปถัมภ์เล่นพักเล่นพวก
และขาดธรรมาภิบาลตลอดจนถึงขาดจริยธรรมทางการเมือง
แม้ท่านจะอ้างว่ารัฐมนูลฉบับปีสองพันร้อยหกสิบนี้เป็นรัฐมนตรี

ท่านประธานครับผมมีเรื่อง สามสี่ เรื่อง
ผมได้ขออนุญาตสไลด์เจ็ดสไลด์แต่เนื่องจากมีสไลด์มีปัญหาอยู่สองอัน
แต่ผมขออนุญาตท่านประธานก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการพูดจาเอาแล้วกันนะครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อ ห้าเจ็ด ครับ ในขณะนั้นเนี่ยครับบ้านเมืองวุ่นวาย
บาง พักก็ไปเป่านกหวีดร่วมด้วย
และที่ขณะนั้นนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าบ้านเมืองละส่ำละสาย
มีผบทบ ได้เข้ามาร่วมประชุมในสภาความมั่นคง
นายกรัฐมนตรีขณะนั้นชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรและท่านยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่ด้วย
ท่านประธานครับผมมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าผมเคยไปร่วมสภาความมั่นคงครับ
ในวันเวลาดังกล่าวนี้ครับทำไมพวกเราจะไม่รู้ครับ
ไปตั้งด่านทั่วกรุงเทพครับ
และอ้างว่าจะมีการฝึกซ้อมอาวุธแหนไม่พอนะครับเบิกเงินงบประมาณไปอีก หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านครับ
แต่ประเด็นที่ผมอยากจะฝากท่านตรีทั้งห้าหกท่านที่ผมเอ่ยนามนะครับ
ท่านกรุณาไปถามท่านผบทบขณะนั้นชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีกลาโหมถามต่อหน้า ผู้บัญชาการทหาร ที่อยู่ร่วมกันครับ
ถามว่าท่านผบจะยึดอำนาจปฏิวัติหรือ
ผมไม่อยากรู้ว่าคำตอบของท่านผบคนนั้นว่ายังไงครับ
แต่ถ้าท่านเป็นชายชาตรีชาติทหาร ท่านต้องตอบให้ได้ครับ
และหลังจากวันนั้นนะครับท่านครับ ปัญหาก็คือมีรัฐประหารจริงๆ
อย่างที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปนะครับ
ลุงป้อมมีส่วนช่วยเยอะครับ เพราะ ว่าไปแล้วเนี่ยลุงป้อมเสกให้ลุงตู่
เป็นแม่ทัพหนึ่งภายในหกเดือนเป็นผบทบอยู่ถึงสี่ปี
แม้กระทั่งลุงป๊อกก็เช่นเดียวกันครับ
สิ่งที่ผมจะอภิปรายต่อไปนี้จะไม่พูดถึงเรื่องเหล่านี้
เพียงแต่ว่าถ้าท่านเป็นสุภาพบุรุษเป็นทหารอาชีพ
ท่านต้องตอบให้ได้ว่าวันนั้นท่านไปรับปากท่านไปบอกยังไงกับท่านนายกยิ่งลักษณ์
ท่านประธานครับผมไม่ได้เซาซีเรื่องนี้เพียงแต่ว่า
อยากเรียนว่าท่านวางแผนไตรตอง
เพื่อที่จะทำให้มีการยึดอำนาจเป็นขั้นเป็นตอน
มีม็อบ ทางรัฐบาลเองเรารู้ครับ
ว่าท่านนายกจะปล่อยให้บ้านเมืองเป็นแบบนี้เป็นปีๆไม่ได้ครับ
มีการขอให้ เลือกตั้งมีการขอให้ปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
เรายอมนะครับรัฐบาลชุดนั้นเนี่ยเรายินดีเลยว่า
ท่านผบทบขณะนั้นชื่อประยุทธ์จันโอชาจะทำยังไงก็ได้
แต่อยากให้บ้านเมืองสงบและเดินได้
พี่น้องชาวนารอเงินที่จะไปช่วยเหลือในการ ให้ราคาข้าว
ท่านประธานครับ ปัญหาเหล่านี้ก็คือเป็นการสมคบสร้างสถานการณ์
และที่สำคัญก็คือเป็นการจับมือกับกปปสเพื่อยึดอำนาจของพี่น้องประชาชนครับ
การรัฐประหารนั้นนะครับถือว่าเป็นการทุจริตอำนาจจากพี่น้องประชาชน
ผมจึงขออนุญาตขึ้นสไลด์อันแรกครับท่านประธานครับ
มันเป็นการทุจริตที่ชัดเจนก็คือ ทุจริตอำนาจหมายถึงการปล้นชาติปล้นแผ่นดินและปล้นประชาชน
ท่านนายกตรีเข้าสู่ตำแหน่งโดยการทุจริตมาตั้งแต่ต้นนะครับ
การบริหารชาติบ้านเมืองมันไม่โปร่งใสตั้งแต่ต้นมีการทุจริตเกิดขึ้นมากมาย
และท่านนายกเองอย่างที่ทราบนะครับขาดวิสัยทัศน์และไร้ความสามารถ
ผมขออนุญาตท่านประธานไปถึงองค์กรเกี่ยวกับเรื่อง ความโปร่งใสของนานาชาตินะครับขอสไลด์ครับ
มีเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายไปแล้วแต่สิ่งที่ผมอยากชี้ให้เห็นก็คือว่า
อันดับของประเทศไทยเนี่ยครับ ต่ำลงทุกปีทุกปีนับตั้งแต่มีการปฏิวัติรัฐประหาร
โดยพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ทุกปีมีการประกวดกันนะครับ
เขาจะมีการเช็ค ประเทศที่ได้อันดับหนึ่ง แปดสิบแปด ครับ มีเดนมาร์ก ฟินแลนด์ นิวซีแลนด์
ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบสาม ครับ แต่ประเทศไทยได้ สามสิบห้า เป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศครับ
ชี้ว่าประเทศไทยเนี่ยฮะคะแนนต่ำกว่ามาตรฐานเพราะมีการขัดแย้งแห่งผลประโยชน์
มีพฤติกรรมแสวงหาประโยชน์ในการใช้อำนาจโดยมิชอบ มีการใช้ทรัพย์สินของทางราชการและงบประมาณ
เพื่อตนเองและพวกพ้องและมีการเลือกปฏิบัติในการใช้อำนาจรัฐเพื่อแสวงหาประโยชน์ส่วนตน
ท่านประธานครับ สี่ข้อห้าข้อเหล่านี้ครับผมจะนำเสนอท่านประธานไปถึงท่านนายกโดยตรงครับ
เรื่องแรกเนี่ยครับเขาบอกว่าต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับหน่วยงานตรวจสอบให้มีอิสระ ท่านท่านครับทุกวันนี้มีอิสระเลยครับ
แหวน แม่ให้มานาฬิกายืมเพื่อน การตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของน้องชายท่านนายก ก็ ไม่มีปัญหาครับ ที่ตรงตรงกว่านั้นก็คือตัวท่านนายกเองแม้กระทั่งท่านวิษณุใครต่อใครที่บอกว่าจะต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินก็ไม่ยอมแจ้งครับ
เร็วๆนี้ นายกรัฐมนตรีอยู่บ้านหลวงพักน้ำไฟฟรีมีทหารรับใช้ ยังไปตีความบอกว่าเป็นบ้านรับรองเป็นบ้านสวัสดิการโดยให้ลูกน้องตัวเองที่เป็นผบ.สองคนมาเป็นพยานอย่างนี้เหรอครับ ท่านประธานครับ
ข้อสองเขาบอกว่าให้สร้างความเชื่อมั่นเปิดเผยโปร่งใสในการทำสัญญาต่างๆมีการเข้าเสนอราคาอย่างเป็นธรรมมีอยู่จริง
ประเทศไทยเนี่ยต้องปกป้องประชาธิปไตยโดยการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วม
ตอนนี้เรามีไหมครับ มีแต่เงาประชาธิปไตยแต่แฝงเล้นด้วยอำนาจเผด็จการครับ ข้อที่สี่เขาบอกว่า
เราต้องเผยแพร่ข้อมูลสาธารณะต้องทำให้ง่ายสะดวกและต้องตรงต่อเวลา
ท่านประธานครับผมขออนุญาตไปเร็วๆนะครับ
ขอสไลด์แผ่นที่สามครับ อันนี้ครับ
เด็กคนนี้ ถ้าหลายท่านจำได้ สมัยก่อนนะครับมีการไปตั้งบริษัทรับเหมาในค่ายทหารครับ
ไม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟจดทะเบียนง่าย แต่เดี๋ยวนี้ไปอีกแล้วครับ
เขาก็ไปจดทะเบียนบริษัทรถเช่า ผมชกย่องชมเชยนะครับ
เด็กหนุ่มสมัยนี้เนี่ยครับสามารถที่จะ ทำมาหากินจะหาเงินเป็นร้อยล้านพันล้านก็ได้ครับ
แต่ผมขอร้องนะครับอันนี้ง่ายๆเลยครับ ท่านพลเอกประยุทธ์ไม่รู้หรือครับ
นามสกุลจันโอชาเนี่ยครับ ถ้าไปเสนองานที่ไหนเนี่ยแค่คิดก็ได้งานแล้วครับ
ท่านขอให้ลูกหลานท่านเนี่ยหยุดประมูลกับงานราชการได้ไหมครับ
ปีหนึ่งท่านประธานเชื่อไหมครับได้เงินหลายพันล้านบาท
ผมขออนุญาตไปเร็วๆนะครับ ว่าถ้าไม่เอาบริษัทที่เป็นนามสกุลจันโอชาเนี่ยมันจะได้งานไหมครับ
ผมก็ไม่แปลกนะครับที่เด็กเขาจะมีความขยันขันแข็งทำมาหากิน
แต่จันโอชาแล้วไปประมูลที่ไหนนี่ไปที่ไหนคนก็กลัวคนก็ขยาบทั้งนั้น
ท่านเอาไปประมูลแค่บริษัทเอกชนผมว่าท่านก็รับงานไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับ
ท่านประธานครับขอไปเรื่องที่สองครับ เรื่องแรกผมขอเสนอท่านพลเอกประยุทธ์นะครับ
อันนี้แสดงถึงความจริงใจนะครับ
ต่อไปครับท่านประธานครับมีอีกอันหนึ่งก็คือ การแต่งตั้งบอร์ดขอสไลด์แผ่นต่อไปครับ
คนคนหนึ่งเป็นบอร์ดตั้งสิบบอร์ดฮะท่านประธาน
และคนคนนี้ครับตำแหน่งเดิมท่านมีตำแหน่งเป็น อดีต เลขาสำนักงานยุติธรรม
ไม่แปลกครับคนเป็นนักกฎหมายเทียบเท่าปลัดกระทรวงสามารถที่จะเอาความรู้ความสามารถไปช่วยบอร์ดก็ได้
แต่ท่านประธานครับเจ็ดบอร์ดที่เป็นเนี่ยฮะเป็นทั้งปปช.
เป็นคณะกรรมการป้องกันปราบปรามฟอกเงินเป็นคณะกรรมการท่าอากาศยานเป็นประธานบอร์ดอะไรเยอะแยะไปหมดครับ
แต่ประเด็นปัญหามันเกิดขึ้นตรงนี้ครับท่านครับ มีอดีตประธานศาลอุทธรภาคห้า
และผู้พิพากษาอาวุโสอีกหลายท่านนะครับเป็นรองอธิบดีเป็นผู้พิพากษาศาลแรงงาน ท่านได้แจ้งไว้นะครับว่าบุคคลคนนี้ครับ ถูกประธานศาลฎีกา มีการสอบทุจริตในเรื่อง การก่อสร้างศาลที่พระโขนงครับ จริงเท็จไม่รู้ครับ แต่มัวหมองครับ คำว่ามัวหมองนี่คืออะไรครับตอนนี้มีการชี้มูลความผิดมาเรียบร้อยแล้วครับแต่
ท่านตั้งบุคคลเหล่านี้ครับ มาเป็น คณะกรรมการบอร์ด ผมเรียนท่านรัฐมนตรีทุกท่านนะครับ บอร์ดต้องผ่านคณะรัฐมนตรีนะครับ ท่านต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ ที่หนักกว่านั้นครับ เขา ชี้มูลกรรมการมาเมื่อ สิบเก้า สิงหาปี หกสี่ เนี่ยครับ แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะฮะเดือนมกรา ท่านวิษณุ พลเอกประยุทธ์ไปตั้งเขามาเป็นประธานบอร์ด
บอร์ดมหาลัยเหล่านี้นะครับต้องโปรดเกล้านะครับ ท่านรัฐมนตรีจะรับไหวเหรอครับ ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดขึ้นมา

มีการขัดแย้งของรัฐบาล

ก้าวไก่อำนาจยุติธรรม

ผมขออนุญาตไปอีกเร็วๆนะครับ
เมื่อ เดือน

มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ

ผมเป็นคนกล่าวว่ามีการ

ได้ช่วยกรุณาให้ความเป็นธรรมผม

ในฝั่งคนกล่าวหานะครับ

และต้องถูก เหมือนกับเป็นผู้ต้องหา

แต่ท่านให้คนอื่นมาชี้แจง

สรุปว่าไม่มีประจักษ์พยาน

ที่ได้ไปร้องเรียนในคณะกรรมการ

ซึ่งมีเวลาประมาณสัก หนึ่งจุดสองศูนย์ วินาทีครับ

เป็นการพูดจากันระหว่างสุภาพสตรีสองท่าน
ท่านประธานไม่อนุญาตให้ผมเปิดคลิป

คณะกรรมการปปชของท่านเสรีพิสุทธิ์นี่แหละครับ
กรุณาให้ผมเอามาเผยแพร่ได้
และท่านเชื่อว่าจะมีหลักฐานมากกว่านี้อีกครับ
สิ่งที่ผมจะต้องบอกต่อไปก็คือว่า

เทปนี้เอกสารฉบับนี้ผมได้มาจากท่านเสรีพิสุทธิ์ครับ
เป็นบันทึกสนทนาระหว่างสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรกรณี

ที่บอกให้หนูไปรับแล้วหนูไม่ได้ไปรับหนูขอโทษด้วยนะพี่
นางสาวเจก็บอกว่าก็เมื่อเช้าเนี่ยพี่บอกให้ไปรับที่พักใช่ไหม

นางสาวเจก็บอกว่าที่นี่ออมเขาให้โทรบอกว่าให้หนูไปรับที่เขา
แต่หนูก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ยังไงล่ะพี่
นางสาวเจก็บอกว่าเหรอแล้วที่เหลือล่ะทำยังไง
อันนี้มีชื่อชัดเจนนะครับแต่ผมขออนุญาตแบงค์ไว้ก่อนก่อน
นางสาวเจก็บอกว่าเหรอคะ
ลุงจ่ายลุงจ่ายไปเอามาหรือยัง
ยังค่ะพี่อันนี้ของลุงตู่หรือของลุงป้อม

นางสาวเจก็บอกค่ะพี่

เอาแล้วก็ลงให้ทั้งลุงปู่ลุงป้อมเหมือนกันหมด
อันนี้ครับประจักษ์พยานชัดเจนมีเสียง
ท่านประธานครับผมมั่นใจว่าคณะกรรมการของ ท่านเสรีพิสุทธิ์
คงจะมีหลักฐานและสรุปยื่นฟ้องกกตต่อไปครับ
ผมไม่ได้ปกป้องผม
แต่ผมต้องการให้เห็นว่าอันนี้ครับ

แล้วมันไม่ใช่แค่นี้ครับท่านประธานครับ
สิ่งที่ผมทำเนี่ยผมต้องการปกป้องสภา
ผมต้องการรักษาเกียรติยศศักดิ์ศรีของพวกเราที่นี่กันไว้ครับ
ท่านท่านครับสุดท้ายครับเวลาเหลือน้อย
ผมขออนุญาตว่ามีเรื่องที่ผมจะต้องฝากท่านรัฐมนตรี
ไปบอกให้ทางท่านนายกนะครับ
ขณะนี้เนี่ยครับเมืองไทยเราไม่ไหวครับ
ความสมานฉันท์ความปรองดองไม่เหลือเลยครับ
ท่านเห็นไหมครับเดี๋ยวนี้เวลาเราจะคุยอะไรกับใครยังไงเนี่ยครับ
มันต้องระแวดระวังกันว่าเอ๊ะใครอยู่สีไหนใครอยู่พวกไหน
แต่ที่ผมห่วงมากที่สุดก็คืออนาคตของชาตินะครับ
จริงแล้วรัฐบาลสามารถจะทำได้นะครับ
ปรองดองถ้อยทีถ้อยอาศัยปรึกษาหาลือ

รัฐบาลท่านนายกกลับใช้การปราบปรามการสลายชุมนุม
โดยไม่ยึดถือแนวทางทางศาลที่มันเป็นปกติ

เด็กบางคนท่านปรีรู้ดีนะครับ

แต่ยังไม่พอนะครับขณะนี้เนี่ยประชาคมโลกติเตียนนะครับ
ภาพลักษณ์ของประเทศเสียหายมากครับ

ที่สำคัญก็คือขณะนี้เด็กๆเหล่านี้ครับสั่งสมความเกลียดชัง
และมันจะก่อให้เกิดอะไรก็ไม่รู้
สิ่งที่ผมอยากขอท่านประธานไว้ก็คือว่า
จากนี้ไปครับผมไม่อยากเห็น รายการหกตุลา ปีหนึ่งเก้ากลับเข้ามาอีกครับ
ท่านท่านครับ ผมสุดท้ายอยากจะขออนุญาตว่า
ข้อสรุปที่อยากจะแนะนำให้ท่าน พลเอกประยุทธ์
ผมทราบว่าท่าน มาพูดที่นี่ก็ด้วยนิสัยทหารนะครับ
ท่านมาว่าพวกเราเนี่ยพูดจาให้มีสัมมาคารวะ
แต่เวลาท่านพูดกับพวกเราเนี่ยผมยังคิดว่าท่านพูดกับหน่วยขึ้นตรงทัพบกอยู่นะครับ
เกลี้ยวกลาดผมไม่กล้าใช้คำว่าหนักกว่านั้นนะครับท่านประธานครับ
แต่ท่านใช้วาจาอย่างนั้นจริงฮะ มันเลยทำให้ผมนึกถึงอะไรฮะท่านประธาน
ประเทศเพื่อนบ้านเราที่อยู่ฝั่งตะวันตก
ท่านประธานครับ เขามีการยึดอำนาจมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า จนถึง สองพันห้าร้อย
ปี ก่อนหน้านั้นประเทศนี้เคยเป็นคู่แข่งเราที่จะ ส่งข้าวออก
แต่ณวันนี้ เพื่อนบ้านเราเป็นยังไงครับ
ก่อนหน้านั้นเขาเคยมีผู้นำประเทศเป็นเลขาธิการสหประชาชาติ
เดี๋ยวนี้เป็นไงครับ มีปัญหารบราฆ่าฟันกันมีปัญหาแบ่งแยกกัน
และตอนนี้ต้องถือว่าประเทศนี้เป็นประเทศด้อยพัฒนาอันดับท้ายๆนะครับ
พี่น้องประชาชนฝั่งเขาข้ามมาทำงานบ้านเราไม่รู้กี่ล้านคนครับ
ตอนนี้เราอยากให้พลเอกประยุทธ์เป็นแบบนั้นเหรอครับ
ผมไม่อยากเทียบ มีท่านสสจิรพรนะครับ
ท่านได้แจ้งไว้ บอกว่า ท่านนายก มีความรู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ย
พลเอกประยุทธ์นอกจากจะหลงไหลในอำนาจแล้วยังหลงไหลในตัวเอง
กล้าเอาตัวเองเปรียบเทียบเป็นพระราม
พลเอกประยุทธ์คงเชื่ออย่างนั้นจริงเพราะพระรามมีลูกสมุนเป็นลิง
ลิงต้องกินด้วยกล้วย สถานการณ์ของพลเอกประยุทธ์ที่เผชิญอยู่ขณะนี้เหมือนกันเลยครับ
แต่ผมเรียนท่านประธานว่าสิ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่า
ขณะนี้ครับ ท่านพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่พระรามครับ
ถ้าให้ผมเทียบผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์น่าจะเป็นตานฉวยมากกว่าครับ
สุดท้ายครับท่านท่าน ประเทศญี่ปุ่น เคยโดน ปรมาณู
คนตายเป็นแสนแสนครับเขาเจ็บช้ำน้ำใจเขามีความขมขื่น
แต่ท่านประธานเชื่อไหมครับมีนักการทูตญี่ปุ่น
ที่ผมได้พบ และท่านเล่าให้ผมฟัง
บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ครับที่ญี่ปุ่นก็เคยเจอมา
เขาขอบคุณอเมริกาครับ อเมริกาได้ร่างกฎหมายรัฐธรรมนูล
เอาทหารแยกออกฝ่ายการเมืองครับ ท่านท่านเห็นไหมครับเจ็ดสิบ
กว่าปีเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นไปไกลมากเลยครับ
ผมก็เลยอยากขออนุญาตท่านประธานเสนอตาม ยัตติหนึ่งห้าสองนี่แหละครับ
บอกว่า ท่านนายกพอได้แล้วครับ ที่จริงผมมีรูปสุดท้ายเอาให้เห็นเลยนะครับ
ว่าก่อนเป็นนายกปี ห้าหก ท่านยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาระรื่นมาก
แต่วันที่ท่านมีปัญหาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับ
แม้กระทั่งมาชี้แจงที่สภาเมื่อวานเนี่ยครับ

และท่านขออนุญาตว่า สุดท้ายครับท่านประธานครับ

ผมเตรียมคำพูดไว้อย่างดี
แล้วก็จะต้องพูดคำนี้ให้ได้ด้วยครับ

เดือดร้อนทุกหัวระแหง

ว่าท่านจะอยู่ในสภาพอย่างไร

หรือว่าท่านจะตัดสินใจแบบไหน
ว่ามาเลยครับไม่ว่าจะลาออกไม่ว่าจะยุบสภา
แต่ขอให้ท่านได้รีบตัดสินใจนะครับ
บ้านเมืองรอจากนี้อีกชั่วโมงนาทีไม่ได้แล้วครับ

ครับ ขอบคุณท่านวิสารนะครับ